มาดูกันต่อนะคะคนนี้เป็นวาดที่คุณพ่อคุณนิวชัยพลค่ะ
วันก่อนไปเจอมานะคะแอบแซวนิดนึงเขาถ่ายแฟชั่นไง
นี่เอาหมอน โอ้โห ตกใจใครท้อง
ยัดแล้วแบบว่าจะเอิกอางทำเป็นภรรยาคุณเมษา
คุณผู้ชมคุณนิวเขาบอกว่าเอาจริงพี่ผมก็ตื่นเต้นมากนะคะ
เพราะว่าเอาลูกชายคนแรกใกล้คลอดแล้วนะ

คือนิวแซวบอกว่าพี่สัมภาษณ์ผมไปรีบออนนะเดี๋ยวลูกผมคลอดก่อน
เออนะคะบอกว่าตอนนี้เตรียมตัวทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ
เรียกว่าครบหมดส่วนแฟชั่นที่เห็นก็คือแบบว่า
อยากให้ภรรยาคุณเมษาไม่เครียด
เพราะว่าท้องแบบโตมากจริงอะ
คือเวลาคุณแม่พร้อมก็จะมีความกังวลแหละ
ใช่นะคะก็ไปฟังคุณนิวเลยดีกว่านะคะ

ครับผมก็ถ่ายรูปเล่นวันนั้นก็เลยใส่ท้องหน่อย

พอใกล้ วันจริงแล้วเนี่ยมันก็ตื่นเต้นขึ้นเรื่อย

ต้นเมษาเนี่ยไม่คลอดก็ต้องผ่าแล้ว
ใช่ครับเร็วนี้เลยใกล้มากเลยครับ

ที่เราจะได้เรียนรู้บทบาทใหม่ในชีวิตด้วย

เพราะว่าค่าใช้จ่ายลูกมันสูงครับตอนนี้